ชาวสวนยางที่สุราษฎร์นะครับ ซึ่งก็สืบทอดกิจการการทำสวนยาง
แล้วก็รับกรีดยางมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ต้องรับสภาพครับ
แม้ว่าบางคนนั้นจะมีการแบ่งขายลักษณะยางตามประเภทต่างๆ
ขายยางแผ่นบ้างขายน้ำยางสดบ้างขายเป็นเศษยางบ้าง
แต่ทุกคนต้องเผชิญปัญหาเดียวกันคือณขณะนี้ราคายางพาราตกต่ำ

ชาวสวนยางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเก็บน้ำยางสดตั้งแต่ช่วงเช้า
หลังจากลงกรีดยางตั้งแต่เวลา สองนาฬิกา โดยการใช้ไม้กวาด
กวาดน้ำยางออกจากถ้วยรองน้ำยางหรือจอกยางใส่ถังที่เตรียมไว้ พื้นที่ประมาณ สิบ ไร่
ใช้เวลาเก็บประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังจากเก็บน้ำยางเสร็จแล้ว
จะมีพ่อค้าคนกลางไปรับซื้อถึงที่ เมื่อชั่งน้ำยางเสร็จ
พ่อค้าคนกลางจะคำนวณหาเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้งจากน้ำยางสด
เพราะในน้ำยางหนึ่งร้อยส่วนประกอบด้วยส่วนที่เป็นเนื้อยาง
เฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ ส่วน ที่เหลือเป็นน้ำ
น้ำยางของเกษตรกรแต่ละคนที่กรีดได้ในแต่ละวัน
จึงมีเนื้อยางที่ไม่เท่ากัน น้ำยางที่วัดได้วันนี้
อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเก้า ขณะที่บางคนนำน้ำยางสดไปทำแผ่นยาง
ซึ่งมีหลายขั้นตอน เริ่มจากการนำน้ำยางสด
ผสมกับน้ำเปล่าและน้ำส้มค่ายาง เทใส่ในตะกงหรือพิมพ์
นำยางที่จับตัวเทวางบนโต๊ะ นวดให้บางด้วยมือและตบให้บาง
แล้วนำเข้าเครื่องรีดลื่น สามถึงสี่ ครั้ง ให้บางประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร
แล้วนำยางเข้าเครื่องรีดดอกเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิว นำไปตากให้แห้ง
บางคนนำไปขายเดือนละหนึ่งครั้ง สุชีพปานสังเป็นหนึ่งในชาวสวนที่ขายเศษยาง
การขายยางพาราลักษณะนี้จะลดขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมือนการทำแผ่นยาง
และคุ้มค่าแรงในภาวะราคายางพาราวิกฤตแบบนี้ เพราะไม่ต้องเก็บน้ำยางทุกวัน
การขายยางประเภทนี้จะกรีดยางสามคืนเว้นหนึ่งคืน
เมื่อครบหกคืนจะเก็บเศษยางในถ้วยไปขาย พ่อค้าที่รับซื้อจะหักค่าความชื้นตามความเหมาะสม
สุชีพบอกว่าวันนี้ต้องนำเงินไปจ่ายค่าสัจจะออมทรัพย์หมู่บ้าน ห้าพัน บาท
แต่เงินที่ได้จากการขายเศษยางมีเพียง สามพัน บาท ขายเศษยางอย่างนี้ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
แต่เราไปเสียสัจจะ ของหมู่บ้าน สัจจะออมทรัพย์ของหมู่บ้าน
ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท เฉพาะวันนี้
ถึงเราขายเศษยางได้ สามพัน กว่าบาทอย่างนี้ เราก็ติดลบอยู่แล้ว
ชาวสวนยางในพื้นที่จะนิยมขายน้ำยางสดและทำแผ่นยาง แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังยืนยันที่จะกรีดยางต่อไป
แม้ราคายางจะตกต่ำ การกรีดยางทั้งคืนเพื่อแลกกับเงินวันละ สองถึงสามร้อย บาท
เพื่อเลี้ยงครอบครัวในภาวะราคายางแบบนี้ก็ต้องทน เนื่องจากไม่อยากลงทุนทำอาชีพอื่น
เพราะขาดต้นทุน วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน